เขาได้รับแจ้งว่าไปเจอผู้ชายเสียชีวิตอยู่ในรถ
รถเนี่ยผ้าคลุมรถมาอยู่หล่นลงมาอยู่ด้านหลัง
รถไม่ได้ล็อกประตูทั้งสี่ด้านนะคะแต่ว่า
ปิดกระจกกระจกหมดเลยนะแล้วก็มีกุญแจรถตกอยู่ที่เท้า
คาดว่าเสียชีวิตมาสองวันแล้ว
แล้วก็พอรู้ว่าผู้เสียชีวิตเป็นใครไปคุยกับภรรยาน่าตกใจมาก
ทำไมฮะภรรยาบอกว่าสามีหายไปสองวันก่อน
นึกว่าไปอยู่บ้านญาติก็ไม่ได้เอกใจอะไร
คืนก่อนได้ยินเสียงสามีมาเรียก
เหรอสามีมาเรียก
ให้ลงไปเปิดบ้านให้หน่อยเหมือนมาเรียกจากข้างล่าง
ก็ลงไปเปิดประตูอ้าวไม่อยู่ไม่มีใครอยู่
แล้วหมาก็เห่าหมาก็หอนเธอก็ไม่เอกใจอะไร
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านรถที่สามีจอดทิ้งไว้อันนี้

ปุ๊บเห็นสามียืนโบกมือเรียก

ไปทำธุระก่อนวนกลับมาอีกทีพอมาที่รถ
ตกใจสิสามีตายแล้วแล้วตำรวจบอกว่าน่าจะตายมาสองวันแล้วอะ
คือถ้านับย้อนหลังไปสองวันเนี่ย
ตำรวจบอกว่าน่าจะเสียชีวิตอยู่ในรถแล้ว

เช้าตื่นมาจะไปซื้อของที่ตลาดขี่จักรยานยนต์ไปผ่านรถเนี่ย

เธอก็บอกเดี๋ยวไปทำธุระก่อนค่อยกลับมาอีกที
เนี่ยช่วงสองวันนี้

ตำรวจสพช้างเผือกค่ะจังหวัดเชียงใหม่
เขาก็ลงพื้นที่ไปนะคะรถคันนี้เป็นรถเก๋ง
หมายเลขทะเบียนเก้าแปดสี่เชียงใหม่
ก็คือจอดอยู่แบบผ้าคลุมรถหลุดออกมาอยู่ด้านหลังค่ะ

มีผู้ชายนอนตายอยู่สภาพตะแคงด้านขวา
เริ่มขึ้นอืดกลิ่นเหม็นเน่าคละคลุ้งไปหมด

ชื่อนายสมเพชรทาสมอายุห้าสิบแปดปี

ตำรวจก็เลยไปคุยกับภรรยาของผู้เสียชีวิต
ชื่อว่านางมันทนาบุญรัฐ
ภรรยาของผู้เสียชีวิตบอกว่า
สามีเนี่ยเพิ่งไปถอยรถคันนี้สองอาทิตย์กว่า
ชอบดื่มเหล้าดื่มบ่อยเลย

มารู้อีกทีก็คือเสียชีวิตอยู่ในรถแล้ว
ตัวภรรยาบอกว่าคาดว่าสามีน่าจะเหอรถนะคะ
เคยมีรถเก๋งขับเป็นครั้งแรก

แล้วก็ชอบดื่มเหล้าชอบเมาด้วย
น่าจะดื่มเหล้าไปนอนในรถ
เปิดกระจกแล้วก็นอนจนขาดอากาศหายใจ

แล้วภรรยาก็บอกว่าเรื่องนี้มันหลอนมากจริง
หลังจากสามีหายออกไปจากบ้านสองวัน

มายืนเรียกที่บ้านให้ลงไปเปิดประตู

หมาเห่าหมาหอนทั้งคืน

จุดที่เนี่ยรถของสามีแล้วสามีนอนเสียชีวิตอยู่ในรถ

เห็นว่าสามีกวักมือเรียก
เห็นเป็นคนกวักมือเรียกเธอบอกว่า
ก็ไม่หยุดรถนะคิดในใจว่าเดี๋ยวค่อยกลับมา
พอกลับมาปุ๊บแทบล้มทั้งยืนเพราะสามีตายแล้วค่ะ
คือบ่ได้ใส่ใจไง ใจนี่เต็มร้อยคิดว่าแกไปสารปี เนาะแกไปสารปีแล้วแต่คืนเนี่ยแกก็มาห้อง ห้องนุชนุชแล้วแก อย่า ใครเป็นใครเป็นคนห้องครับ เสียง เออบ่เข้าฝันนะได้ยินแกห้องเนี่ยก็ลูกเปิดประตูบ่มี แล้วหมานี่ก็ค้าง
เฮาเอะ กูเตื้อ แกหายไปมือนี้ก่อน โหบางทีเป็นติดไปสารปีเขาโทรไปปึกว่าอยู่สารปีเอะ
แล้วตอนเช้านี่ขี่รถไก่หรือหารแก

ฮะยืนอะไรแกก็กลัวแก เข้าไปพอ เออยังบอกเข้าไปวินาทีนั้นกระใจ
ร้อยว่าแกอยู่พ้นคิดว่าตาเขาลาย และจนคน
ชื่อเล็กเนี่ยเพื่อนแกช่างเนี่ยโทรมาไหวอย่างลุงเฮดบอกมาทำงานก็บอกโอ้ บ่ไปกะบ่ไปได้โทรถามนะเฮ้ยนะก็บอกว่าไปไปปุ๊บก็โทรปิ๊กไปหา
เนี่ยเพื่อนโทรมาตามบอกไม่ไปทำงานเนี่ย

ใช่แล้วก็ลูกสาวอะ

พอตื่นนอนมาตอนเช้านะก็เล่าให้แม่ฟังว่าฝันร้าย

ก็เลยเชื่อว่าน่าจะเป็นรางสังหรณ์
แล้วก็เชื่อว่าที่หมาหอนเมื่อคืนเนี่ย
ที่ได้ยินเสียงเมื่อคืนเนี่ยน่าจะเป็นวิญญาณของสามีมาเรียก
ทีนี้ทางแพทย์ได้ชนะสูตรศพเบื้องต้นนะคะ
คาดว่าสาเหตุก็คือขาดอากาศหายใจจนเสียชีวิตนะคะ
ตามตัวก็ไม่มีร่องรอยบาดแผลการถูกทำร้าย
แล้วก็กระจกรถก็คือปิดเอาไว้หมดเลยค่ะสี่ด้าน
สันนิษฐานเหมือนที่ภรรยาบอกแหละน่าจะเมาเหล้า
เข้าไปนอนในรถเผลอหลับ
แต่คุณหมอบอกว่าก็ไม่แน่ใจว่าเป็นการฆ่าตัวตายหรือเปล่า
อาจจะเข้าไปนอนในรถปิดกระจกเอาไว้ทั้งหมด
เนี่ยค่ะแล้วก็ใช้ผ้าคลุมกันแดดคลุมทับไว้ไม่ให้คนเห็น

ตำรวจก็ส่งศพไปชนะสูตรไปผ่าเพิ่มเติมนะคะ
ที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงต่อไป
ก็ไม่ว่าจะอยู่ในสภาพไหนเมาไม่เมายังไงก็จำไว้นะฮะ

ดีกว่าเหรอข้างทางก็น่ากลัวอีก